คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงหลบลีนีนา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโสมเป็นลมอ่อนลา
เพราะเธอชอบมา
บอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร
หนีไปเมืองกรุง

เธอบอกให้รัก
แล้วหากใจลา

กลับมาหาพี่ที่รัก
พี่ยังอภัย

ได้ไหมคนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตา ย้อนมาบ้างสิ

ใจพี่เสื่อมโทรม
จังเลยค่ะ